ส่วนเรื่องนี้อันนี้ไม่น่าจะเรื่องของการลบหลู่อะไรแล้วล่ะ
เพิ่งซื้อบ้านใหม่ สามสี่ เดือน ได้ของแถมมาคุณผู้ ชมลองดู เอาสิ อา ค่ะ อะไรคะ ทำไมอะ

ออกเหลืองหน่อยพื้นบ้านก็มีผนังก็มีพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

เขาก็เขียนอธิบายมาว่าใครรู้บอกทีอย่าบอกนะคะว่าไม่สะอาด
เพราะเธอปกติปัดกวาดเช็ดถูมุมนี้ตลอดทุกวัน

แล้วเธอบอกเนี่ยเพิ่งจะเจอเลยแต่ไม่ใช่แค่นี้นะ
มีเยอะกว่านี้อีกแต่ถ่ายมาได้แค่นี้
แล้วก็ติดแฮชแท็กไว้ว่าบ้านจัดสรรแต่ไม่ได้บอกว่าหมู่บ้านอะไร

บอกงงเลยไม่รู้เกิดจากอะไรในบ้านจู่ก็มีหนอนออกมา
ยังมีอีก สามสี่ มุมคุณผู้ชมที่เธอบอกว่าบ้านเธอมันมีหนอนผุดขึ้นมาแบบนี้
แล้วเป็นบ้านใหม่ด้วยเพิ่งเข้าอยู่ได้สามสี่เดือนเอง
ที่ผ่านมาไม่เคยเจอนะเธอทำความสะอาดตลอด
เธอก็เลยอยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไรใครที่มีข้อมูลมาคอมเมนต์บอกหน่อย
เธออยากรู้ว่ามันคือตัวอะไรแล้วมาได้ยังไง
มันอาจจะไม่ได้มากับตัวบ้านก็ได้อาจจะหนีน้ำมาหรืออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ
คนก็ไปคอมเมนต์กันเยอะครับบอกว่าจากประสบการณ์ตัวเอง
ส่วนใหญ่บอกเออไม่แน่อาจจะมีสิ่งมีชีวิตตายอยู่บนเพดานหรือไม่อย่างไร
เจ้าของคลิปยืนยันว่าดูแล้วก็ไม่มีตัวอะไรตายนะ
แล้วจุดที่เกิดมันคือพื้นบ้านอะสิไม่ใช่ฝ้าเพดาน
แล้ววันต่อมาครับเธอไปเจอหนอนในห้องนอนตัวหนึ่ง
ส่วนในห้องโถงที่เจอในคลิปก่อนเนี่ยไม่มีแล้วนะ
เธอก็งงเลยแล้วก็ยังหาที่มาของไอ้หนอนพวกนี้ไม่ได้
ทั้ง ที่บ้านเนี่ยก็ ปกติ ไม่ได้มีกลิ่นอับอะไรด้วยตรงเนี้ยกวาดออกเสร็จก็ออกมาอีก
ก็ นี่ไง คือ คุณผู้ชมบางคนนะเขาก็ไปคอมเมนต์ คะแล้วก็ตรงนี้ก็มีหนอน

เพราะว่าบางที มันอาจจะมี แมลงวันมาไข่ที่ ถังขยะแต่ทีเนี้ย วันเนี้ย พีคฝึก

อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงที่หลายคนเคยเจอ

เคยเจอหรือเปล่าว่าบ้านเนี่ยมีหนอนมาไต่ตามกำแพงตามพื้นบ้านแบบนี้นะฮะ